เรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้าว่าห้ามทำแบบนี้

ผู้ใหญ่เชียร์ให้เด็กยิงปืนขึ้นฟ้า ผู้ใหญ่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี

คนกระหน่ำรุมด่ากันยับเลย
ทำไมถึงเชียร์ให้เด็กยิงปืนขึ้นฟ้า

มันไปร่วงใส่หัวใครคุณไม่รู้เลย

ล่าสุดเนี่ยเช็คดูคลิปนี้ถูกลบไปแล้วครับ

เนี่ยเห็นไหมคืนนี้ไม่ยิงปืน

คลิปนั้นไปปุ๊บก็เขียนเป็นเหมือนภาพรณรงค์อย่างนี้
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกงั้นก็ยิงใส่หน้าดิ
แต่ก็ทำนองเหมือนแบบยิงใส่หน้าเสียอะไรแบบนี้นะคือ
บแล้วก็ยังโพสต์อย่างนี้อยู่ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
เอาบอกนิดนึงว่าใครจะยิงปืนคิดให้ดีครับ
ไปยิงปืนขึ้นฟ้านะมันมีกฎหมายหลายกระทงเหมือนกัน
เริ่มจากยิงปืนโดยใช้เหตุมีโทษจำคุกไม่เกินสิบวัน
ปรับไม่เกินห้าร้อยบาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากเป็นปืนเถื่อน
โทษจำคุกสูงสุดสิบปีนะครับหากลูกซองที่ยิงออกไป
ไปโดนคนเสียชีวิตก็จะเจอข้อหาฆ่าคนตายโดยประมาทด้วยนะครับ
ต้องโดนให้เข็ดนะหวังว่าตำรวจตำรวจราชบุรีน่าจะเห็นแล้วเนาะ
น่าจะควรตามไป เขาก็ดูแล้วเขาเห็นบอกอย่างนี้ก็ต้องยิงใส่หน้านะสิ มันมีหลักฐานอยู่แล้ว